ช่วงนี้ติดตามความคืบหน้ากรณีน้องลิ้นจี่กันหน่อยนะคะ
บัณฑิตสาวเพิ่งจบใหม่หมาดเลย
ตั้งใจเป็นอย่างดีเลยวันแรกทำงานวันแรกหลังเรียนจบมา
หนึ่งกรกฎาคมใช่ไหม ใช่ค่ะ
ข้ามถนนจะไปทำงานข้ามตรงทางม้าลายด้วยนะ
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นขี่บิ๊กไบท์มาพุ่งชนน้องเต็มแรง
อาการสาหัสขาหักห้าท่อนมีภาวะสมองตาย
ล่าสุดน้องเสียชีวิตแล้ว
คือแยกผังเมืองเนี่ยอยู่ย่านพระรามเก้า ค่ะ
ท่านที่เคยขับรถผ่านไปผ่านมาจะรู้ว่าถนนมันกว้างมาก
แต่ท่านที่ไม่เคยผ่านนะครับเดี๋ยวท่านดูนะฮะ
เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่วันนี้
จะเห็นว่ามีทางม้าลายนั่นแหละ ชัดเจนค่ะ
แต่ถนนเนี่ยโอ้โหสองฝั่งเนี่ยแต่ละฝั่งสี่ห้าเลนอะ
คือตรงนี้เนี่ยรถค่อนข้างเยอะ
แล้วรถก็ติดมากแล้วก็ถนนมันก็เลยกว้าง
แบบพยายามแบ่งกันแบ่งเลนกันใช้อะค่ะ
แปดโมงเช้าเนี่ยประมาณเจ็ดโมงห้าสิบจะแปดโมงเช้า

เพิ่งได้งานวันแรกนะ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีใช่ค่ะ
ข้ามถนนจะไปทำงานเนี่ยเช้าวันแรกเนี่ยจะต้องไปตอกบัตรเข้าทำงานเนี่ย นี่ฮะ
ท่านผู้ชมเห็นไหม คือตามรายงานข่าวบอกว่า
ไฟแดงสำหรับรถค่ะไฟเขียวสำหรับคนเดินข้ามอืม
แต่ระหว่างที่น้องกำลังข้ามเนี่ยจังหวะมันไม่ทันไฟ
คือยังยังข้ามไปไม่ถึงอีกฝั่งนึง ถูกต้อง
ไอ้แดงของรถเนี่ยมันกลายเป็นเขียว อ่า
แต่มันก็ต้องเห็นบ้างว่ามีคนกำลังข้ามถนนที่ทางม้าลาย
อืมบิ๊กไบท์จอดอยู่เนี่ยซัดตู้มเลย
คือชนเปรี้ยงเข้าไปเลยน้องคือกระเด็นเลยอะค่ะ
น้องก็คือน้องลิ้นจี่นะคะนางสาววิลาวันพุ่มมาลา
อายุยี่สิบสองปีเองน้องเพิ่งเรียนจบคณะบัญชี
ครับแล้วก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกมาทำงานวันแรกนะคะ
ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยทางด้านของครอบครัว
แล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นแล้วก็เพื่อนเนี่ยนะคะ
ก็เรียกเจ้าหน้าที่แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็มีการ ติดต่อด้วยนะบอกว่าใครที่อยู่ที่เกิดเหตุในวันนั้นเนี่ย
หนึ่งกรกฎาคมช่วงเวลาที่คุณภาคภูมิบอกไปเนี่ย
แล้วคุณมีกล้องหน้ารถอะ ช่วยกลับไปตรวจดูให้หน่อยได้ไหม
ถ้ามันเห็นเหตุการณ์เห็นอะไรที่เป็นรายละเอียดเนี่ย
ส่งมาเป็นหลักฐานให้ทีได้ไหม นี่คือน้องวันที่ถูกชนนะครับ
แต่ภาพที่ข้ามถนนแล้วคนเดินอะอันนั้นไม่ใช่น้องลิ้นจี
ไม่ใช่น้องค่ะ แต่ว่านั่นคือสภาพของถนน
แต่ว่าที่นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยตรงนี้คือน้องลิ้นจี่
ค่ะ ก็ขาหักห้าท่อนใช่ไหม แขนหักสมองตายเลย ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ครอบครัวเองทำใจไม่ได้เลยแล้วก็หวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นนะคะ
แต่เมื่อคืนนี้ครอบครัวก็ได้รับข่าวร้ายจากโรงพยาบาลรามาธิบดีที่น้องรักษาตัวอยู่
น้องจากไปแล้วนะคะน้องลิ้นจี่เสียชีวิตแล้วค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องการหลักฐานที่เป็นภาพเหตุการณ์ ค่ะ
กล้องวงจรปิดในพื้นที่เนี่ยไม่แน่ใจว่าตำรวจหรือว่าเจ้าของถนนตรงนั้น
จะไปไล่หาได้หรือเปล่าตอนเกิดเหตุแต่ถ้าใครรถติดอยู่แถวนั้นมีกล้องหน้ารถ
กล้องหลังรถ ให้ญาติให้ครอบครัวเขาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีหน่อย
อืมซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ทีมข่าวเราอะค่ะลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็คือแยกผังเมืองตรงนั้นแหละ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามันเป็นสี่แยกใหญ่รถหนาแน่นนะคะ
แล้วก็ทางม้าลายเองก็ไม่ได้แคบจนมองไม่เห็นนะคะก็ค่อนข้างใหญ่อีกเหมือนกัน
มีสัญญาณไฟของรถสัญญาณไฟของคนเดินข้ามถนนด้วย
ไปถามนายทรงพบสันเพชรคนนี้เป็นเจ้าของโพสต์แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของน้องลิ้นจี่ด้วย
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลิ้นจี่เดินข้ามถนนจะไปทำงานวันแรก
โอ้โหเนี่ยคุณอรัชพรท่านผู้ชมดูนะคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียืนคุยกับเพื่อนของน้อง
แล้วมองไปที่ถนนฝั่งตรงข้ามอะ คนจะข้ามถนนตรงแยกนี้นะผมบอกเลยนะ
แยกปราบเซียน มีไฟเขียวไฟแดงก็จริงแต่ข้ามยากมาก
ถ้าไม่ข้ามกันเป็นกลุ่มเยอะแบบให้เขาเห็นนะ
เวลาข้ามคนเดียวคนสองคนเนี่ยข้ามยากมาก

ทีนี้เนี่ยนายทรงพบเขาก็เล่าบอกว่า

แล้วพุ่งเข้าชนจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนเกิดเหตุเขาไม่อยู่ในเหตุการณ์หรอกแต่เขามารู้เรื่องทีหลัง
แล้วก็รู้มาอีกว่าคนขี่บิ๊กไบท์คนนี้เนี่ย
พอเกิดเหตุแล้วไม่ได้มาดูอาการน้องลิ้นจี่เลย
แถมยังบอกว่าลิ้นจี่เป็นฝ่ายผิดด้วยจนกระทั่งลิ้นจี่เสียชีวิต
เขาบอกเขาเสียใจมากเลยนะเพราะว่าเคยสัญญากับลิ้นจี่ไว้ว่า
เดี๋ยวเรียนจบแล้วนะเราจะไปทำอันนั้นกันอันนี้กัน
คือสัญญากันว่าจะทำนู่นนี่กันหลายอย่างครับซึ่งมันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นแล้ว
ถามน้องอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนลิ้นจี่เหมือนกันนะคะ
นางสาววินัดดาวิริยะค่ะก็บอกว่าพอรู้เรื่องว่าลิ้นจี่โดนรถชนเนี่ย
รีบไปโรงพยาบาลเลยตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่พอเห็นสภาพเพื่อนช็อกเลยค่ะ อาการเพื่อนสาหัสมาก
แล้วยิ่งพอรู้ว่าคนขี่บิ๊กไบท์ไม่มาดูอาการเลย
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายเนี่ยนะ
ในฐานะเพื่อนสนิทโมโหมาก จนกระทั่งคนขี่บิ๊กไบค์มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเดียวกัน

เพื่อนคนนี้ขึ้นห้องเลยค่ะขึ้นไปหาคนเนี่ยคนขี่บิ๊กไบท์คนนี้ที่ห้องเลยนะ
ไปถามเลยคนนี้แหละค่ะไปถามเลยว่าคุณจะรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดกับเพื่อนฉันยังไง

เขาบอกว่าเขาก็เจ็บเหมือนกันนะเขาก็เลยไม่สามารถไปดูอาการน้องลิ้นจี่ได้
แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี่เร็วด้วยนะเขาขี่มาแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง
แล้วตอนที่เขาขี่ออกไปอะไฟมันเขียวนะลิ้นจี่เดินออกมาได้ยังไง

ลิ้นจี่เดินออกมาในขณะที่ไฟของรถเป็นสีเขียวอะ
แต่ตามรายงานเนี่ยคือน้องเขาไม่ได้ข้ามถนนตอนไฟเขียวของของรถยนต์

แต่ว่าจังหวะมันไม่ทันไง
ค่ะคือเพื่อนเนี่ยพอได้ฟังแบบนี้ปรี๊ดมากอะ
โมโหนักกว่าเดิมอีกก็เถียงกันอยู่พักนึงโตเถียงกันอยู่พักนึงนะคะ
แล้วก็ลงไปดูอาการน้องลิ้นจี่อีกรอบนึง
ก่อนที่จะออกมาเพราะว่าหมดเวลาเยี่ยม
ออกมาก็เจอคนขี่บิ๊กไบท์คนนี้อีกค่ะ
แต่เขาก็บอกว่ามันหมดเวลาเยี่ยมแล้วก็เลยไม่ได้เข้าไปเยี่ยมลิ้นจี่
ไปฟังเสียงเพื่อนน้องลิ้นจี่กันหน่อย
ตอนชนคือเขาก็ไม่ได้มาดูสภาพเพื่อนผมเลยว่าเพื่อนผมนอนอยู่ที่ถนน
เขาก็ไม่ได้มาดูเลยก็เหมือนวันแรกที่เขาบอกจะขึ้นไปดู
เขาไม่ขอโทษพ่อแม่เลยนะครับไม่เคยขอโทษเลย
แล้วพอเขาบอกเขาจะมาวันที่สองวันที่สามเขาบอกเขาจะมา
แต่เขาก็ไม่มาเขาก็ อ้างแค่ว่าเดี๋ยวจะส่งเอกสารมาให้แต่ตัวไม่มา
ตอนนี้เขาออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะอะไรอย่างนี้
แล้วทำไมถึงเราเพิ่งจะมาโรงพยาบาลเขาก็เลยบอกว่าผมชัก
ผมก็เลยมาโรงพยาบาล แล้วก็ตอนสภาพให้หนูเข้าไปอะพี่เขาไม่เป็นอะไรเลย
เขามีผ้าก๊อตพันที่แขนนะคะแล้วก็นั่งกินขนมอยู่อะพี่แล้วก็เล่นเฟสอยู่
หนูก็เลยคุยกับเขาว่าทำไมถึงไม่ขึ้นไปดูเขาก็บอกว่าเขาก็มึนมึนศีรษะ
หนูก็เลยถามพยาบาลพยาบาลก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากอะพี่
เขาบอกว่าเขามาจากทางตรงดินแดง เขาบอกว่าเขาขับมาปุ๊บเหมือนจังหวะว่า
มันเป็นไฟแดงอะพี่ สามสองหนึ่งแล้วมันเป็นไฟเขียวพอดีอะแล้วเหมือนกับว่าลิ้นจี่ยังไม่ทางขึ้น
ยังไม่เดินขึ้นข้ามฟุตบาททางเกาะกลางอะพี่มันก็เลยน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละค่ะ
แต่คือลิ้นจี่ที่ลิ้นจี่เดินลงถนนลงมาจากฟุตบาทแล้วมันคือไฟแดงไงพี่
นี่เห็นไหมที่เพื่อนเขาบอกตอนที่น้องข้ามถนนเนี่ยคือเป็นไฟแดงที่รถต้องหยุด
แต่จังหวะโอ้โหถนนมันยาวอะ ค่ะ มันไม่ทันอะ แต่ไฟเขียวมาต่อให้อย่างนั้นก็เถอะ
คุณจะออกไปแล้วจะชนเลยเหรอ ก็เขา ยังข้ามถนนไม่พ้นอะ คือเอาจริง
ตอนสอบใบขับขี่ไม่แน่ใจว่าได้ตั้งใจฟังอบรมไหมเพราะเขาบอกว่าถ้าคุณเจอทางม้าลาย
คุณต้องหยุดก่อนจะไฟเขียวหรือไฟแดงก็ตามถ้าคุณเจอทางม้าลายแล้วมีคนข้ามคุณต้องหยุด
แล้วรถที่ขี่นี่มีท่านผู้ชมให้ข้อมูลมาใช่ไหมครับ
มินิไบท์อะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นทรงสปอร์ตหน่อยเพรียว
ไม่ได้เป็นมีเอ่อที่เกราะเก็บไว้ให้เห็น ไม่ไม่ใหญ่ถึงขั้นบิ๊กไบท์
ยังไม่ถึงขั้นบิ๊กไบท์ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของน้องลิ้นจี่นะครับก็คือนายลำจวนกับนางเบนจา
บอกว่าหลังจากรู้ว่าลูกสาวถูกรถจักรยานยนต์ชนเนี่ยนะ
ทีแรกก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่ก็รีบเดินทางมา
คือน้องเขาเป็นคนจังหวัดอ่างทอง พ่อกับแม่ก็รีบเดินทางมา
พอมาถึงโอ้โหพบว่าลูกสาวอาการสาหัส อาการเนี่ยคือเป็นตายเท่ากัน
เพราะว่าถึงขั้นสมองตายแล้วลูกสาวก็เสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งรู้สึกเสียใจมากเพราะลูกสาวเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีมา
ได้งานทำก็ต้องมาด่วนจากไป
ตอนแรกคิดว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ ไม่ยอมรับผิดชอบ
โดยบอกว่าลูกสาวเป็นฝ่ายผิดก็ยิ่งเสียใจมาก
กับคำพูดที่ได้ยินนะ แล้วคนขี่บิ๊กไบท์ที่
แต่ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมให้ข้อมูลแล้วคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยไม่เคยมาดูอาการเลย
ทั้งที่เจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก จนกระทั่งลูกสาวเสียชีวิต
ค่ะแม่กับพ่อบอกนะพอลูกสาวเสียชีวิตมีข่าวไปว่าเสียชีวิต
จู่คนขี่จักรยานยนต์ถึงติดต่อมาบอกว่าขอยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่จะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
วันเกิดเหตุยังเตือนลูกสาวอยู่เลยว่าจะเดินข้ามถนนระวังนะลูก
ลูกมาถูกรถชนเสียชีวิต ค่ะ น้องข้ามช่วงที่เขาติดไฟแดงอยู่
แต่ตอนนี้น้องยังข้ามไม่พ้นไฟเขียวซะก่อนอย่างนี้แล้วเขาก็ออกตัวมา
คงประมาณนั้นนะผมสันนิษฐานก็อีกแค่สองสามเก้าก็จะข้ามพ้นขึ้นเกาะกลางแล้ว
ถ้าบิ๊กไบท์ไม่มีความประมาทถ้าขับรถแบบมีสำนึกสักนิดนึง
ก็คงจะไม่ชนน้องคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่เขาพูด
บอกว่าแต่เราก็ไม่ได้เห็นเขาบอกว่าก็ไม่มาไม่ได้สนใจ
เพราะว่าลุกได้ก็ไปดูรถเขาไม่ได้มาดูลูกเราเลยว่าจะหนักขนาดไหน
แล้วมาตอนหลังเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้จะไม่หนักขนาดนี้ได้ยังไง
ชนกระเด็นไปแข้งขาหักสักขนาดนั้น
น้องก็มาเป็นแบบนี้อีกเขาก็ไม่เคยขึ้นไปเยี่ยมไม่เคยขึ้นไปดู
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาผิดจริง ก็ให้ไปหากล้องมา
และเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างตอนที่แรกเลย
แต่มานะวันนี้เขาบอกว่าเขายอมรับผิด
เขายอมทุกอย่าง
แต่ก็ยังไม่ได้มีการเยียวยาอะไรมานะ
อ่า คือ สิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นหลังเกิดเหตุเนี่ย
มันจะเป็นส่วนสำคัญในการพิจารณาคดีในชั้นศาล

ว่าคุณได้ช่วยหรือไม่ช่วยหรือว่าดูแลช่วยเหลือคนที่เจ็บ
หรือว่าถูกรถคุณชนอย่างไรบ้าง
ค่ะ คือทางทีมข่าวเองเราก็พยายามที่จะฟังความทั้งสองด้านนะคะ ครับ
เราติดต่อไปที่คนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้ด้วยนะคะ
นายชีวานนท์ปรีชากิจโกศลวัยยี่สิบปีนี่แหละ
ติดต่อได้อืมแต่เขาบอกว่าเขาไม่สะดวกให้ข้อมูลครับอ่า
ทีนี้พนักงานสอบสวนสนมักกษันค่ะก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกตัวนายชีวานนท์คนนี้มารับทราบข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายในวันพรุ่งนี้
ส่วนข้อหาอื่นอื่นเนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้ร่างของน้องลิ้นจี่เนี่ย
ครอบครัวก็จะนำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดกาศัยในจังหวัดอ่างทองบ้านเกิดของน้องค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ติดอะไรมากนะครับไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมาก
ผมว่าออกมาให้ข้อมูลเถอะ นะคนจะได้ชัดเจนกันว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะนะเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดตัวคุณนั่นแหละไปกันใหญ่
ถ้าคุณคิดว่าโอ้โหคุณไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาพูดกันอย่างที่เขากล่าวอ้างกันเนี่ย
คุณก็ออกมาให้ข้อมูลเถอะ เพราะตอนนี้หลายคนถามหาวาร์ปแล้วนะ อืม
บอกว่ามีวาร์ปไหมว่าคนขี่คนนี้คือใคร อืม อ่า เอา